หอพักแห่งนี้เป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งปูนอายุกว่า สี่สิบ ปีนะครับ
เด็กนักเรียนนั้นนอนอยู่ชั้นสองส่วนชั้นล่างเป็นลานกิจกรรม
ซึ่งก็คาดว่าเพลิงน่าจะไหม้จากชั้นนี้
โดยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปช่วยจากด้านล่างได้นะครับ
เนื่องจากว่ามีการติดเหล็กดัด
เด็กที่อยู่ในหอนี้มีอายุ ห้าถึงสิบสอง ปี
ซึ่งการสูญเสียในครั้งนี้แน่นอนนะครับว่า
เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองรับไม่ได้
บางคนก็ต้องสูญเสียหลานไปถึง หก คน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ไหม้แค่นี้ค่ะแต่เขาบอกว่าเขาช่วยอะไรไม่ได้เลย

หรือว่าให้เด็กลงมาแล้วค่อยประคองนะคะ

โดดลงมาเนี่ยทำไม ไม่มีใคร คือตึกไม่ได้สูงไม่ได้สูงอะไรเลย

ทำไมไม่เข้าไปช่วยใกล้ล่ะคะ
ให้เด็กนอนตายร้องหบร้องไห้ตั้งสองชั่วโมง
กว่าเสียงจะเงียบดับลงไป
ความสูญเสียของครอบครัวสัตธัญกุล
หนึ่งในผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยา

สะท้อนถึงความไม่พอใจต่อเหตุเพลิงไหม้บ้านพักนักเรียน
โดยยืนยันไม่ยอมรับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางโรงเรียน
หลังพวกเขาต้องสูญเสียลูกสาวและหลานสาวไปถึงสองคน
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ภายในหอพักนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาของมูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์
ซึ่งเป็นอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้เก่าแก่อายุกว่า สี่สิบ ปี
ขณะเกิดเหตุมีเด็กนักเรียนหญิงพักอยู่บนชั้นสองจำนวนสามสิบเจ็ดคน

ว่าเพลิงไหม้ได้ลุกลามจากบริเวณชั้นล่างหอพัก
ซึ่งเป็นลานทำกิจกรรมและห้องครัวมีถังแก๊ส
ส่วนชั้นสองเป็นพื้นไม้แบ่งเป็นห้องนอนจำนวนหกห้อง
นักเรียนส่วนหนึ่งกำลังอยู่ในเวลาพักผ่อนนอนหลับ
ควันไฟจากชั้นล่างทำให้นักเรียนบางกลุ่มที่ยังไม่นอนได้สติ

ระหว่างนั้นเปลวไฟบริเวณห้องครัวชั้นล่างได้ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว
ประกอบกับมีเตียงไม้เป็นเชื้อเพลิง
เด็กนักเรียนที่มีสติจึงใช้ผ้าและเชือกผูกกับขอบหน้าต่าง
ก่อนจะค่อยโรยตัวลงมารอดเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างวุดหวิดกว่าสิบคน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายนอกอาคารพยายามช่วยเหลือ
ด้วยการใช้บันไดปีนขึ้นชั้นสอง
เนื่องจากไม่สามารถเข้าประตูข้างล่างได้เพราะติดเหล็กดัดทั้งหลัง
เส้นทางที่คับแคบทำให้รถดับเพลิงเข้ามาได้เพียงแค่สองคัน
ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงก่อนจะควบคุมเพลิงไว้ได้
โศกนาฏกรรมครั้งนี้ทำให้มีนักเรียนหญิงอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปีเสียชีวิตทันที สิบเจ็ด คน
ได้รับบาดเจ็บจำนวนเจ็ดคนและยังคงศูนย์หายอีกสองคน
นางแม่ประคีบคีรีชาวเขาเผ่าม้งวัยเจ็ดสิบปี

เพลิงไหม้ครั้งนี้ต้องสูญเสียหลานสาวไปถึงหกคน
และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปลูกให้ตึงๆแต่ก็ บางคนก็ถึงมานั่งแต่
บางคนไม่ถึง ลาต่อ ก็เสียชีวิตแล้วก็รอดมาคนเดียว แม่งสภาพอย่างนี้ลาไม่เคยได้
ทั้งนี้คณะกรรมการมูลนิธิได้เปิดใจพูดคุยกับผู้ปกครอง
ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวเขาเผ่าม้ง โดยโรงเรียนพร้อมจะดำเนินการจ่ายค่าทำศพ
และค่าประกันชีวิตคนละหนึ่งแสนบาทส่วนนักเรียนที่บาดเจ็บเจ็ดคน
มีค่ารักษาพยาบาลขั้นต่ำคนละ สองหมื่น บาท
ทั้งนี้โรงเรียนประกาศหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเยียวยาอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่พลตำรวจเอกสมเกียรติศรีวรคันรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกองพิสูจน์หลักฐาน
เบื้องต้นยังไม่สามารถระบุสาเหตุเพลิงไหม้ต้องรอผลการตรวจสอบอีกครั้ง
ขณะที่เจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองอาทิตย์ในการตรวจสอบอัตลักษณ์เด็กที่เสียชีวิตอีกสิบสองคน
ซึ่งยังไม่สามารถระบุตัวตนได้